เราควรจะมีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับอีกหนึ่งคนที่ ถือว่าทุ่มเทมากให้กับทีมบอลหญิงนะครับ
เดินทางไปกลับ จอแดงกับไทยตลอดเลยนะครับนั่นก็คือมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
แล้วก็วันนี้นะครับก็น่าจะมีโอกาสสำคัญเหมือนกันในการช่วยกันลุ้นเชียร์ทีมบอลหญิงไทยให้ไปบอลโลกเป็นสมัยที่สองติด
พัฒนาจากฟุตบอลโลกที่แคนาดามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็จริงแล้วต้องบอกว่าเราก็ยังเกินครึ่งนะคะของทีมที่ไปเล่นที่แคนาดานะคะ
ซึ่งจะมารอบคัดเลือกเอเชียคราวนี้ด้วย แต่ว่าก็มีน้องใหม่นะคะ อย่างอย่างมิรันดานะคะ
หรือว่าอีกสองสามคนอีกสามสี่คนนะคะที่ที่นั่งสำรองอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น น้องยี่นะคะน้องมิ้นนะคะ
ทุกคนก็เตรียมพร้อมโต้ทีมนะคะก็มีเด็กใหม่ขึ้นมาจาก ยู สิบเก้า พอสมควรนะคะ
แต่ว่าโครงหลักเนี่ยก็ยังเป็นโครงที่ไปเล่นบอลโลกอยู่ค่ะ ค่ะ ครับ
ด้วยพัฒนาการการเล่นที่มาดามแป้งดูแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องปรับในวันนี้
หรือว่าต้องเพิ่มเติมถ้าต้องการที่จะเอาชนะเลยนะครับ
เพื่อไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยจริงเสมอได้แต่ว่าผมว่าชนะน่าจะดีกว่า
ต้องทำยังไงบ้างครับ ค่ะก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้นะคะ
สำหรับแป้งเองและน้องเนี่ยนะคะก็เรารู้สึกกดดันพอสมควรนะคะ
เนื่องจากว่าฟิลิปปินส์ทีมนี้ไม่เหมือนฟิลิปปินส์เมื่อวันก่อนแล้วนะคะ
เปลี่ยนผู้เล่นหลักเกือบทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราเองเนี่ย
ก็ยังไม่ได้เคยลองเล่นกับผู้เล่นชุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่แป้งบอกกับน้องทุกคนเลยว่าเราจะประมาทไม่ได้เลย
โดยเฉพาะเบอร์ยี่สิบสามของฟิลิปปินส์กับเบอร์สิบเนี่ย
เราเห็นเลยว่าเขายิงประตูได้ตลอด แล้วก็มีความแข็งแกร่ง
ภาพร่างกายมีความแข็งแกร่งมากนะคะรวมทั้งเขาก็ลงทุน
แป้งเชื่อว่าฟิลิปปินส์เองก็ต้องการที่จะคว้าตัวฟุตบอล
ไปฟุตบอลโลกเช่นเดียวกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
การเล่นในวันนี้เนี่ยเราจะเล่นให้รัดกลุ่มแล้วก็
ถ้าโชคดีเราสามารถเอ่อบุกนำได้ก่อนก็จะเป็นเอ่อ
ขวัญและกำลังใจที่ดีกับทีมนะคะ แต่แน่นอนนะคะ
น้องทุกคนก็ตั้งใจมากนะคะหลายคนนะคะ
ซึ่งอยู่กับทีมมานานพูดว่าแมทช์นี้ถือว่าเป็นแมทที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะคะ
เนื่องจากว่าถ้าเราชนะนะคะหรือเสมอก็
ทุกคนตั้งใจจริงค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะก็ตั้งใจจริงแล้วก็กดดันพอสมควรค่ะ
ถามความรู้สึกมาดามแป้งสักนิดนึงว่าเกมวันนี้ที่จะเจอกับฟิลิปปินส์นะคะกับเกมที่
แล้วก็เวียดนามเองก็เป็นทีมที่เล่นกับเราอยู่บ่อยครั้ง
จากว่าเป็นทีมที่อยู่ในโซนภูมิภาคเดียวกัน
ไม่ว่าจะแข่งอะไรเนี่ยก็มักจะเจอกับเวียดนามเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่ถ้าจนจนเราสร้างประวัติศาสตร์ไปบอลโลกได้
แต่ถ้ามาถามความรู้สึกกันจริงเนี่ย

การป้องกันแชมป์ของเรา แล้วก็เจอกับทีมที่ถึงแม้ว่าจะ ranking ต่ำกว่า
แต่แป้งเชื่อว่าเขาไม่ใช่ฟิลิปปินส์ทีมเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของน้องๆทุกคนเนี่ย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นด้วยกระหายด้วยนะคะในขณะเดียวกัน
ทุกคนก็ก็มีความหวังมากเพราะว่าหลายคนน้องหลายคน
อายุเริ่มสามสิบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอนนะคะดวงนภาศรีจลาหรือสุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะคะ
อีกหลายคนเช่นกันนะคะแต่ทุกคนก็บอกกับแป้งนะคะว่า
แมชนี้เนี่ยหนูขอเล่นให้ดีที่สุดในชีวิตของหนูนะคะ
คือน้องมุ่งมั่นมากค่ะ แล้วก็ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือว่า
เราไม่มีผู้เล่นคนไหนที่เจ็บเลยนะคะ แม้กระทั่งน้ำรัติการทองสมบัติเนี่ย
ก็หายจากไข้นะคะพร้อมที่จะลงได้เช่นกันนะคะ ค่ะ
ดามแป้งมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยไหมคะ
ก่อนที่ชาบาแก้วจะลงวันนี้เพื่อคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกค่ะ ค่ะค่ะ
แป้งคิดว่าคืนนี้ก็เป็นคืนประวัติศาสตร์ของฟุตบอลหญิงนะคะ อยากจะ

ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ครับ
หญิงไทยสู้ไปอีกให้ได้ฟุตบอลโลก

แต่ว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน
ถ้าเราผ่านได้มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับในเกมรอบต่อไปด้วย

มันก็เป็นช่วงสองชั้นที่ได้พัฒนาสู่ฟอร์มที่ดี
ที่นักเตะสาวไทยก็คงจะคาดหวังไม่ต่างกับแฟนบอลวันนี้นะครับ